เที่ยงวันศุกร์แบบนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้า
เรานัดเจอกันหน้าจอเวลาตรงเป๊ะครับ
เที่ยงตรงขณะที่คุณผู้ชมกำลังจะทานอาหารเที่ยงพอดี
แต่เราก็มีข่าวสารร้อนในการเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ

ผ่านทางไลน์หน้าจอพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นข่าวสารกัน

ด้วยเรื่องของหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะคะ
ที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปได้จัดทำขึ้น
เพื่อร่วมอาลัยหลวงพ่อคูณปราศแห่งที่ราบสูง
วันนี้ค่ะเนื้อหาก็เป็นเรื่องราว
เกี่ยวกับพระลูกศิษย์ที่ร่วมอาลัยหลวงพ่อคูณนะคะ
เป็นสิทธิเอกคู่ใจที่จะสืบสารปณิธานของหลวงพ่อคูณ
โดยหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้
วัน สิบ ฉบับเลยนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ครับ
แผงหนังสือทั่วไปรวมถึงที่ร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วย

เพราะว่าพระครูวิสุทธิวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อทองสุทธศรีโล
ได้มีการเปิดเผยเรื่องของการที่ได้เดินทุดงกับหลวงพ่อคูณ
ถึงจังหวัดชายภูมินะครับแล้วก็ไปพบถ้ำแห่งหนึ่ง
แล้วก็เรื่องราวชีวิตที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับหลวงพ่อคูณด้วย
คุณผู้ชมสามารถที่จะหาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้ได้
แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ใช่ค่ะพูดถึงหนังสือพิมพ์ฉบับวันพรุ่งนี้หน่อยละกันค่ะ
คุณผู้ชมเผื่อใครที่รอซื้อหามาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ก็จะเป็นภาพของหลวงพ่อคูณกับลูกศิษย์คนดัง
ได้ร่วมลำลึกถึงหลวงพ่อคูณรวมถึงมีเรื่องราวของพระเครื่องคู่ใจด้วยนะคะ
ใช่นะครับส่วนวันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐ
อัฐิหลวงพ่อคูณลอยน้ำโขงริมฝั่งน้องคาย
ระบุในพินัยกรรมห้ามเอากลับวัด
ซึ่งตอนนี้ทางวัดแล้วก็ทางจังหวัดน้องคาย

ในการที่จะนำอาธิของหลวงพ่อคูณ
ไปลอยอังคารที่ลำน้ำโขงนะครับวันที่ สามสิบ มกราคมนี้
ส่วนการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับประชาชน
ที่จะเดินทางไปสองสถานที่
นั่นก็คือที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงหลังพุทธมณฑลอีสาน

นี่ที่หนึ่งแล้วนะครับที่ประชาชนจะไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์นี้
คาดการณ์ว่าจะมีคนมาเยอะนะครับ
บรรยากาศวันนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็นำจิตอาสาเข้าทำความสะอาดแล้วก็ปรับภูมิทัศน

ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์การจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น
มีประชาชนหลั่งไหลเข้าไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
พร้อมกับวางดอกไม้จันทร์กันอย่างเนื่องแน่นนะครับ
ติดตามบรรยากาศสดได้จากคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมขอนแก่นครับ

สำหรับวันนี้นับเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ
ที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น
เปิดให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์หน้าสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ
ซึ่งตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะ
มีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาวางดอกไม้จันทร์กันอย่างไม่ขาดสายจนแน่นหอประชุมค่ะ
หลังการเปิดให้เข้าวางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะ
ประชาชนยังคงหลั่งไหลเข้ามาวางดอกไม้จันทร์กันอย่างไม่ขาดสาย
โดยเจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
อำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่มาวางดอกไม้จันทร์
ด้วยการจัดเจ้าหน้าที่คอยบริการให้คำแนะนำตลอดเส้นทาง
จนกระทั่งเข้าวางดอกไม้จันทร์จนเสร็จสิ้นค่ะ
โดยจะให้เดินเข้ามารับดอกไม้จันทร์ด้านหน้า
และเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ฝั่งซ้ายและขวาในหอประชุมได้อย่างรวดเร็ว
โดยที่ไม่ต้องเสียเวลารอนานค่ะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการตั้งเต็นท์พักคอยบริเวณด้านหน้าหอประชุม
เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าไปนั่งรอก่อนที่จะมีการเปิดให้วางดอกไม้จันทร์

ส่วนผู้สูงอายุนะคะก็มีการบริการรถวิวแชร์เพื่ออำนวยความสะดวก
ส่วนบรรยากาศพิธีสวดพระพุทธมนต์ในช่วงเช้ามีคณะเจ้าภาพ
และประชาชนเข้าร่วมฟังสวดเต็มทั่วบริเวณชั้นหนึ่งของศูนย์ประชุม
เรียกได้ ว่าเต็ม ทุกเก้าอี้ ที่นั่งค่ะ ผ่าน นักศึกษาซึ่งเป็นลูก ศิษย์ของ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
นำประชาชนจิตอาสานับร้อยคนค่ะ
รวมถึงทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม นักเรียนนักศึกษา
ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณพุทธมณฑลอีสาน
ซึ่งจะจัดเป็นที่รองรับประชาชนที่จะมาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
หลังจากก่อนหน้านี้เส้นทางเข้าพุทธมณฑลอีสาน
เป็นทางผ่านเข้าออกของรถถมดิน
พื้นที่จึงทำให้เกิดเศษดินหล่นบนถนนเกิดฝุ่นละออง
จึงต้องทำความสะอาดและกวาดออกนะคะ
นอกจากนี้ยังต้องเก็บกวาดขยะบริเวณโดยรอบ
ตัดย่าหรือกิ่งไม้ต่างให้ดูสวยงาม
พร้อมต้อนรับประชาชนที่ต้องเอ่อมาร่วม
ในพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่นะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะที่ศูนย์ประชุมยอดจำนวน
คนเข้าร่วมวางดอกไม้จันทร์ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน คน
ส่วนยอดแจกหนังสือที่ระลึกเล่มเล็ก
แจกประชาชนทั่วไป หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เล่ม
แจกเจ้าภาพซึ่งเป็นเล่มใหญ่นะคะสี่รอบจำนวนเจ็ดร้อยเก้าสิบหกเล่ม
เล่มเล็กแจกที่พุทธมณฑลอีสาน หนึ่งหมื่น เล่มค่ะ
ค่ะสำหรับในรอบถัดไปที่จะมีการสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
นั่นก็คือเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ประชาชนที่ต้องการเดินทางมาร่วมวางดอกไม้จันทร์นะคะ
แล้วก็ร่วมฟังสวดอภิษฐรรมก็สามารถเดินทางมาได้
ซึ่งจะเปิดให้วางดอกไม้จันทร์ได้ถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ก็จะรายงานบรรยากาศสดแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างต่อเนื่อง

คาดการณ์ว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะมีประชาชนจำนวนมหาศาลเลย
ที่จะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งไทยรัฐทีวีเนี่ยก็จะติดตามบรรยากาศตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ
เฉพาะวันสำคัญ ยี่สิบเก้า มกราคม
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านี้คุณสืบสกุลจะลงพื้นที่ไปรายงาน

พิธีพระราชทานเพลิงครั้งนี้นะครับ